คนไทยพูดถึงกันเยอะมากนะครับแล้วก็มีหลากหลายอารมณ์ความรู้สึก
สืบเนื่องมาจากเพจดังอย่างแหม่มโพดำนะฮะได้โพสต์ข้อความเอาไว้
บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสื่อมวลชนคนไหนอยากรู้รายละเอียดนะ
มันมีคนที่กักตุนหน้ากากอนามัยเอาไว้เป็นล้านชิ้น นะ ใช่ค่ะ
เอาไว้ส่งขายที่จีนหรือว่าให้กับใครก็ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยฮะ
เพจนี้หลังจากนั้นก็มีการสืบหากันว่าตกลงเป็นใครอะไรยังไง
แล้วก็ถูกเปิดเผยออกมา เพราะว่าเพจแหม่มโพดำบอกว่าบุคคลคนนี้ที่กักตุนหน้ากากอนามัยเอาไว้เนี่ย ค่ะ
หรือว่ากลมหน้าอมหน้ากากอนามัยไว้เนี่ยเป็นคนที่อ่ามีส่วนใกล้ชิดอ่า
ผัวพันกับคนระดับรัฐมนตรี บอกว่าเป็นคนใกล้ชิดผู้ติดตามของรัฐมนตรีท่านหนึ่ง อืม ใช่
ก็สุดท้ายวันนี้เขาเปิดเผยชื่อมาหมดแล้วนะฮะ ตำรวจก็ไปเจอตัวตรวจค้นเรียบร้อยแล้ว
แล้วพอเขาไปสืบค้นกันเรื่อยเนี่ยนะเพจแหม่มโพดำหรือว่าสังคมออนไลน์ต่างเนี่ย
เขาเผยแพร่เป็นคลิปออกมาเนี่ยโอ้โหแต่ละคลิปแต่ละคลิปเนี่ยนะ อืม
แล้วเดี๋ยวท่านรอฟังว่า คนที่เขาถูกกล่าวหาถึงเนี่ย
เขาไปชี้แจงเขาไปแก้ข้อกล่าวหาว่ายังไงนะครับบุคคลคนนี้นะครับ
พอได้รับการเปิดเผยออกมานะฮะเขาชื่อว่านายสอนสุวีผู้ระวีรัฐวัชรี
หรือจะเรียกว่าเสียบอยก็แล้วแต่นะครับเนี่ยอย่างเนี้ยโอ้โห
พื้นที่ของเขาอยู่พัทยา จังหวัดชนบุรี ใช่ค่ะ แล้วก็เห็นภาพเป็นกล่องอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เขาก็พูดในลักษณะที่ว่าเป็นหน้ากากอนามัยนั่นแหละ
ข่าวที่ออกมาเนี่ยบอกมีเป็นสองร้อยล้านชิ้น นะ ใช่ค่ะ
ไม่รู้จริงเท็จอย่างไรนะแต่เอาเป็นว่าเขาก็อ่ามีมาอ่า
ไม่รู้เอามาจากไหนอะแล้วจะส่งไปที่จีนใช่ค่ะ
แล้วก็พูดในลักษณะที่ว่าเชิญชวนให้คนมาซื้อ ใครอยากได้มาซื้อ
ถ้าคนมีเงินก็ซื้อได้ มาซื้อที่เขาได้เลย
นี่นะครับเดี๋ยวค่อยไล่ให้เพราะว่าเขาเกี่ยวพันพาดพิงไปถึงที่ว่า
สนิทกับผู้ติดตามรัฐมนตรีนะแล้วไปมีเลขาธิการพักการเมืองอีกพักการเมืองหนึ่ง
ออกมาชี้แจงกันโอ้โหพันละวันเลยเนี่ย อดีตพระเอกดังทั้งนั้นนะฮะ
เพราะว่านายคนนี้เนี่ยเนี่ยฮะคนนี้ฮะเนี่ยเนี่ยเสื้อขาวคนนี้เนี่ย
นะคะ หน้าโรงงานนะคะ ครับนี่ผลงานของเราครับ นี่นี่นี่นี่นี่ส่งจีนครับดูดูท่าครับนะฮะ เราส่งจีนนะครับส่งจีนนะครับขอให้มีเงินนะครับนะเดินกันเข้ามาครับ
มีใบ cer นะครับนะ เอามาถ่ายรถด้วยนะ
แค่นี้นะครับ อ่านี่นะฮะ เอาเป็นว่าตรงนี้ก่อนนะครับเอาเป็นว่าล่าสุดในการไปตรวจค้น ที่
ตามคลิปที่นายบอยหรือว่านายสอนสุวีหรือเสียบอยเขาโพสต์เอาไว้เนี่ยนะ
นี่ครับไปตรวจสอบบ้านพักหลังหนึ่ง
เป็นบ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้าทับสามสิบในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
บ้านของนายสอนสุวีนะฮะแต่ว่าไม่เจอนะเพราะว่าวันนี้นายสอนสุวีก็ไปที่ โรงพัก
แล้วก็ล่าสุดถูกนำตัวเข้ากรุงเทพแล้วนะครับเจอแต่แฟนสาวของนายสอนสุวีชื่อแป้งนะฮะ
ซึ่งหญิงสาวที่ชื่อแป้งเนี่ย อ้างว่า ไอ้ที่เห็นโพสต์ในโซเชียลเนี่ย
คนนี้ฮะ มันเป็นภาพเก่า มันเป็นภาพเก่าก่อนที่เขาจะมีกฎหมายออกมากำหนดว่า ค่ะ
สินค้าหน้ากากอนามัยเนี่ยเป็นสินค้าควบคุม
พี่เป็นอะไรกับพี่บอยครับเนี่ย แม้ที่ไลฟ์สด มันมีแต่มันไม่ใช่ของเรา เขาก็แค่ไปไลฟ์เพื่อเขาต้องการอยากขาย ครับ อืม
แต่มันไม่ได้ขายจริงแล้วมันไม่มีจริงอ๋อใช่เพราะว่าก็รู้กันอยู่ว่ามันก็
มันก็ราคาสูงกันอยู่แล้วเราก็จะหยิบจับไม่ได้อยู่แล้วแหละ อ่า
นี่ฮะอันนี้แฟนสาวเขานะใช่ค่ะหนึ่งโอ้โหเขาโพสต์ก่อนจะมีการออกกฎหมายควบคุม
ว่าหน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุม ค่ะบอกเป็นภาพเก่าแล้วเขาก็ไม่ได้มี
กากอนามัยอยู่ที่ตัวด้วยซ้ำ ไม่มีจริงหรอกนี่นะจากนั้นครับ
เวลาสิบสี่นาฬิกานายสอนสุวี ได้เดินทางไปเข้าพบ
พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
ที่สำนักงานตำรวจภูทรภาคสองนะฮะเพราะว่าพื้นที่บ้านของเขา
โกดังของเขาพัทยาชนบุรีเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของภูทรภาคสอง
นี่ฮะโอ้โหนักข่าวก็ไปรอกันเต็มเลย นี่นะ ซึ่งนายสอนสุวีเนี่ย ใช่ค่ะ
บอกว่าผมก็ไม่มีอะไรจะชี้แจง ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามว่า
หน้ากากอนามัยที่กักตุนไว้เนี่ยตกลงมันเป็นคลังอยู่ที่ไหนอะไรแบบไหนยังไงนะครับ
นายสอนสุวีบอกว่ามันไม่ใช่คลังนะแล้วหน้ากากอนามัยเนี่ย
เป็นของใครก็ไม่รู้ผมก็แค่ไปถ่ายรูปโชว์เฉยทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากอยากขอโทษทุกคนที่ทำให้เดือดร้อน นี่นะฮะ ค่ะ
ส่วนที่ไปโพสต์ที่เฟซบุ๊คว่าตัวเองมีหน้ากากอนามัยตุนไว้ถึงสองร้อยล้านชิ้น
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะฮะแค่โพสต์ไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
ผู้สื่อข่าวถามว่าเอาแล้วตกลงที่เห็นมันเป็นหน้ากากอนามัยที่โรงงานไหนของใครยังไง
มันเยอะเหลือเกินหลายกล่องเหลือเกิน นายสอนสุวีบอกว่าผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่เคยเห็นหน้ากาก
ผมไม่เคยเห็นหน้ากากอนามัยผมแค่ไปแล้วก็เห็นมีกล่องเยอะผมก็แค่ไปถ่ายรูปโชว์เฉยนะฮะ
เดี๋ยวท่านฟังนะครับ สิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาตอบกับนักข่าววันนี้กับที่โพสต์คลิปเนี่ย
มันจะแตกต่างเหมือนไม่เหมือนกันอย่างไร
อันนั้นไม่ได้คลังนะครับ มันเป็นของใครก็ไม่รู้ครับนะครับผมก็เข้าไปครับนะฮะเข้าไปก็ก็ มันก็ไม่มีอะไรครับ คือมันมีรถคันเดียวเล็กๆนะครับ มันไม่ใช่คลังนะครับนะฮะแล้วผมก็ถ่ายอยากจะโชว์ออฟว่าเฮ้ยเราเราเราหาหน้ากากเจอนะ

หน้ากากที่ไปเจอที่ของใครคะ
ผมไม่เคยเจอหน้ากากครับ ส่งจีนนะครับขอให้มีเงินนะครับ
ขอราคาส่งพิเศษเลยนะครับนะฮะตอนนี้ผมกับพี่เล็กนะฮะ
แล้วก็ทีมงานนะครับจะจัดส่งไปที่ต่างประเทศนะครับนะฮะโดย สายการบินนะครับ
ถ้าราคาแรงไปเราไม่รับนะครับนะฮะเอาบวกกำไรนิดหน่อยได้นะครับ
เพราะเราส่งให้กับทางรัฐบาลประเทศนั้นเลยนะครับ
เปรียบเทียบให้เห็นค่ะ ว่าคลิปที่มีการโพสต์เอาไว้ก่อนหน้านี้ ครับ
กับณวันนี้ที่ถูกตำรวจเรียกตัวไปพบเนี่ยเหมือนหรือต่างกันยังไง
ในคลิปเนี่ยโอ้โหโพสต์บอกโอ้โหนี่ผมมีแบบนั้นแบบนี้
จะส่งไปช่องทางนี้รัฐบาลโอ้โหใช่ไหม
อีกคลิปหนึ่งที่ว่าอ้างถึงพี่เล็กเนี่ยคุณเล็กไอศูนย์อดีตพระเอกดังนะฮะ
เดี๋ยวเขาชี้แจงนะคะเราไปสัมภาษณ์มาด้วย เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
ท่านผู้ชมฟังแล้วคิดว่าอย่างไรล่ะเอาเป็นว่าล่าสุดเนี่ย
นายสอนสุวีเขาบอกว่าเขาทำไปก็คือโพสต์เล่น
เขาบอกรู้เท่าไม่ถึงการค่ะอ้างประโยคนี้ค่ะ
ไม่ได้มีหน้ากากอนามัยอะไรอยู่ในมือของจริงเลยนะครับ
ส่วนความคืบหน้าอะไรยังไงเนี่ยท่านตามเรื่อยนะฮะ
หลังข่าวและสำนักเดี๋ยวเราก็มีให้ติดตามเพิ่มเติมด้วยนะฮะ
ว่าไปพบตำรวจแล้วมาที่กรุงเทพแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ

ก็ไปพบพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มนะครับ
เพื่อไปช่วยกันตรวจสอบข้อเท็จจริงจากกรณีนี้นะครับ

เรื่องนี้เดี๋ยวต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง
มาช่วยตรวจสอบสืบค้นข้อมูลอีกทีหนึ่งนะฮะ
จริงไม่จริงยังไงส่วนทนายของนายสอนสุวีนะ
ก็มานะฮะแล้วก็มาอ้างแทนลูกความของเขานะครับ
บอกว่าที่นายสอนสุวีลูกความของเขาโพสต์เนี่ย
บอกว่ามีเป็นสองร้อยล้านชิ้น ก็เป็นแค่นายสอนสุวีเนี่ย
เป็นพ่อค้าออนไลน์นะโพสต์เพื่อหาสินค้ามาขายต่อ
เหมือนกับเป็นแค่ตัวกลางแล้วไม่มีสินค้าที่เป็นสต๊อกอะไรอยู่ในมือทั้งสิ้น
นี่ฮะคือเขาพยายามจะบอกว่าไอ้ที่โพสต์ทั้งหมดเนี่ย
เขาก็โพสต์โพสต์ไปอย่างนั้นแหละค่ะไม่ได้มีของมีของอะไรหรอก
กักตุลไม่ได้อมไม่ได้เอาไปขายต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปเข้าห้องน้ำหน่อยที่บ้านพัก
นักข่าวก็ยังงงว่าทำไมต้องไปบ้านพักห้องน้ำที่ที่กองบัญชาการก็มี
งั้นขอไปเข้าด้วยได้ไหมนักข่าวจะขอตามไปเข้าด้วยได้ไหม

แต่ท่านดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยกันแล้วกันนะครับ

ตำรวจไปตรวจค้นพื้นที่ต้องสงสัยหกจุดในกรุงเทพและปริมณฑล
เขาก็สารภาพหรือว่าจะอ้างอะไรก็แล้วแต่กับตำรวจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่กรุงเทพเพิ่มเติมยังไงเนี่ย
แล้วมีการแจ้งข้อหาเบื้องต้นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวท่านตามกับเราไปเรื่อย
ใช่ค่ะตำรวจบอกว่าเรื่องของข้อหากักตุนสินค้าโดยเฉพาะหน้ากากอนามัยเนี่ย ที่มีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเนี่ย ครับ
เรื่องของข้อหาการกักตุนเดี๋ยวขอตรวจสอบหาหลักฐานเพิ่มเติมแต่คาดว่าข้อหาที่แจ้งได้แน่ๆก็คือความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ในการโพสต์คลิปภาพ
ในเรื่องของการเชิญชวนให้มาซื้อหน้ากากอนามัยอันนี้น่าจะมีการแจ้งข้อหาแน่แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะเป็นเรื่องใหญ่ด้วย
ถ้ามีการกักตุนหน้ากากอนามัยจริงแล้วเนี่ยโอ้โหต้องเอาให้หนักเพราะว่าตอนนี้ประชาชนคนไทยเองหาหน้ากากอนามัยซื้อเองยังยากเลย
หาได้ก็แพงคุณภาพดีหรือเปล่าก็ไม่รู้บุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลหน้ากากอนามัยยังไม่พอใช้เลย
ถ้ามีการกักตุลแล้วก็โอ้โหสองร้อยล้านชิ้นแบบนี้เนี่ยนะมันเรื่องใหญ่จริงนะคะแล้วถ้าขยายผลไปว่าเอ๊ะเขารู้จักกับคนใกล้ชิดของรัฐมนตรีจริงไหม
เขาเป็นใครเขารู้จักคนใหญ่คนโตจริงเหรอ
ทำไมถ้าเขาโอ้โหเขาต้องเป็นใครสำคัญแน่เลย
ถึงจะมีหน้ากากอนามัยได้เยอะขนาดนั้น
เราขยายผลให้นะคะเราไปเจอภาพภาพหนึ่งในโลกโซเชียลค่ะ
แชร์ภาพเอาไว้เป็นภาพของในบอยเนี่ยค่ะในบอยสอนสุวี
ไปร่วมงานเลี้ยงรุ่นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่น สามสิบแปด
นี่อยู่ดีก็เป็นคนดังในช่วงข้ามคืนเองนะ
นี่ค่ะภาพนี้ในบอยไปนั่งอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งในพัทยาจังหวัดชนบุรีนะคะ
แล้วก็มีภาพขออนุญาตกล่าวพาดพิงถึงนิดนึงนะคะ
มีภาพถึงผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองเขาร่วมอยู่ในงานนะคะ
แต่ไม่รู้ว่าเขารู้จักกับในบอยมากน้อยขนาดไหนนะ
แต่แค่เห็นว่าในบอยไปร่วมงานแล้วมีตำรวจระดับโอ้โหชั้นผู้ใหญ่อยู่ในงานด้วย
ก็เลยสงสัยว่ารู้จักไหมใกล้ชิดขนาดไหน
นี่ค่ะ หรือแค่ไปร่วมงานอันนี้เราไม่รู้จริง
แต่เราอยากรู้ไงว่าเขาเป็นใครก็ไปไล่หาดูภาพมานะ
ก็ท่านดูภาพแล้วก็แล้วแต่ท่านจะคิดจะนึกเอาก็แล้วกันนะ
มันก็ตีความได้หลายอย่างใช่ไหมเขาอาจจะไม่รู้จักกันเลยก็ได้
อันนี้เราไม่รู้ ในคนนี้อยู่ดีอาจจะเข้าไป
ไปขอถ่ายรูปก็ได้ แชะแล้วก็ออกไป
แล้วก็เอาไปโพสต์เอาไปพูดเอาไปอ้าง
หรืออาจจะรู้จักมากรู้จักน้อยอะไรมันก็ไม่รู้อะ
แต่เราจะหาคำตอบให้นะคะว่าในบอยคนนี้เป็นคนใกล้ชิดของคณะทำงานของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขจริงไหม
รู้จักกับเลขาธิการพักพระราดรภาพจริงไหม
เกี่ยวข้องกับคุณเล็กไอศูนย์คุณพีชทองเจือ
คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยแฮชแท็ก save แหม่มโพธิ์ดำขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลยนะคะ
คือชาวเน็ตเป็นห่วงแหม่มเพราะว่าเพจแหม่มโพดำเนี่ยต้องให้เครดิตเขาเพราะว่าเพจนี้เขาเป็นคนเปิดเผยเรื่องนี้นำมาซึ่งการขยายผลและตรวจสอบที่บอกว่ามีคนใกล้ชิดกับผู้ติดตามรัฐมนตรีท่านหนึ่ง กักตุนหน้ากากอนามัยเป็นล้านล้านชิ้นแล้วก็มีการค้นหาภาพค้นหาเรื่องราวของคนคนนี้ที่เพจแหม่มเขาออกมาเปิดเผย

เมื่อสักครู่นี้ช่วงเบรกแรกเราเล่าไปแล้วว่าไปพบตำรวจแล้วอ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการอ้างว่าคลิปนี้เป็นคลิปเก่าก่อนที่จะมีกฎหมายควบคุมเรื่องของหน้ากากอนามัย

ว่าเรื่องของหน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุมใครกักตุลใครขายเกินราคา
โทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
คือเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมเนี่ยได้มีการลงภาพหน้ากากอนามัยหลายกล่องนะคะ
แล้วก็บอกว่าทำงานแข่งกับเวลา ตอบช้าไม่ทันต้องขออภัยนี่นะคะ
บอกว่ามีสต๊อกจำนวนมากเลยนี่แปดกุมภาพันธ์ ลงภาพบุคคลต่าง
ที่อ้างว่าเป็นภาพหมู่มีเลขาตัวแทนรัฐบาลจีนคู่ค้าบริษัทอาลีบาบา
เจ้าของโรงงานผลิตหน้ากากอนามัยตัวแทนของตำรวจในพัทยาถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึก
กุมภาพันธ์ โพสต์ภาพสมุดบัญชีธนาคาร แล้วก็มีข้อความว่าวันนี้มีสินค้าสองร้อยล้านชิ้นค่ะ
นำมาซึ่งการจะต้องขยายผลเพิ่ม นายพิตินันรักเอียด คณะทำงานของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แล้วก็มีข้อความบอกว่า
นั่งคุยธุรกิจหน้ากากอนามัยกับพี่น้องทีนี้อยากจะสั่งอะไรสั่งมาเดี๋ยวเราหาให้
แล้วก็มีการโชว์ภาพ บัตรผ่านเข้าออกรัฐสภาของผู้ติดตามรัฐมนตรีด้วยนะคะ
กับคณะทำงาน ผู้ติดตามของรัฐมนตรีจริงๆยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เขาโพสต์ว่า
ผมรอรับโทรศัพท์ของพวกคุณอยู่ โชว์การเงินให้ผมเห็นมีสินค้าชัวร์ๆในหน้าไม่ติดทุนจริงขอบายครับ
กุมภาพันธ์ค่ะ ลงภาพคล้ายกับอยู่ในร้านอาหารหรูแล้วก็บอกว่าบางที
อยากจะตายตายให้มันจบกับพิษเศรษฐกิจแบบนี้เหนื่อยแต่ต้องสู้ห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามตายภาพนี้นะคะ
ถ้ามีหน้ากากอนามัยจริงมีเยอะถึงสองร้อยล้านจริงในบอยคือใคร
นี่นะคะ ต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะลงภาพหน้ากากอนามัยหลายกล่องเลยนะคะแล้วก็มีข้อความบอกว่าประกาศขายหน้ากากอนามัย
สินค้ามี ห้า ล้านชิ้นในโพสต์นี้บอกว่ามี ห้า ล้านชิ้น พรุ่งนี้ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาเบาๆ จับต้องได้ราคา สิบสี่ บาทต่อชิ้น
ใช้ในโรงพยาบาลทางการแพทย์ไม่แบ่งขายขายทีละหนึ่งล้านชิ้นโชว์การเงินหรือพาในทุนจีนมาซื้อในหน้าไม่ติดทุนไม่ต้องมาเสียเวลาด่วนๆราคาไม่แรง
ลองคำนวณดูห้าล้านชิ้นเนี่ยชิ้นละสิบสี่บาทลองคูณดู รวมเป็นเงินเจ็ดสิบล้านบาทถ้าเขามีจริงและถ้าเขาขายจริงนะคะ
อันนี้ไม่ใช่รอบแรกอันนี้เป็นอีกรอบหนึ่งลงย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็บอกว่าดีใจที่มีพี่คอยห่วงน้อง
มีนาคมค่ะลงภาพรถเบ้นป้ายแดงเลยภาพนี้ค่ะแล้วก็บอกว่าหลับในทำงานโหลดนอนที่นี่แล้วกัน
คนติดตามรัฐมนตรีกักตุนหน้ากากอนามัยเนี่ย
พอมีคนขยายผลตามหาตัวเขาก็เลยโพสต์อย่างนี้
กราบขอโทษพี่เทพจริงครับที่กระผมได้ลงรูปพี่ไป
โดยรู้เท่าไม่ถึงการทำให้พี่เดือดร้อนครับ
คือในบอยก็จะใช้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการตลอด
ในโพสต์ทั้งการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในวันนี้นะคะ
คำว่าพี่เทพเนี่ยเทพคือชื่อเล่นของนายพิธีนันนะฮะ อ่า ค่ะ
นายพิธีนันนี่เป็นอดีตผู้สมัครสอสอเขตหกสุราธานีของพรรคพลังประชารัฐ
พอในบอยไปโพสต์ว่าขอโทษพี่เทพคนก็เลยไปตีความถึงเทพอื่นไม่ใช่นะฮะ
นายพิตินันเนี่ยเขาชื่อเล่นชื่อเทพใช่ค่ะนะครับอ่าทีนี้ที่นายพิตินัน
อ่านายนายบอยเนี่ยนายสอนสุวีบอกอยู่ตลอดเวลาว่าอ่า
ผมก็โพสต์ไปอย่างนั้นแหละนะ ไม่ได้มีหน้ากากอนามัยจริงหรอก
ใช่เป็นในหน้าก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า
เพื่อจะหาของอะไรหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปเนี่ยแล้วก็โพสต์
ก่อนที่จะมีการประกาศหน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุมค่ะราชกิจจานุเบกษา
ที่ลงนามโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยนะฮะ
ประกาศให้หน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุมไว้หนึ่งปีนะฮะลงไว้สี่มีนาคม ใช่
นั่นก็ต้องไปไล่ดูนะครับแต่ถ้าจะถามว่าทำจริงไม่ทำจริงมีสต๊อกจริงไม่จริงเนี่ย
ผมว่าตำรวจไปไล่ตรวจสอบเส้นทางบัญชีเส้นทางการเงินของนายคนนี้เนี่ยไม่ยากหรอก
ใช่ค่ะณตอนนี้เขาก็พยายามจะอ้างว่าเขาเป็นลักษณะคล้ายกับพ่อค้าคนกลาง
โพสต์ไปก่อนอ้างไปก่อนว่ามีแล้วค่อยไปหาให้ถ้ามีคนติดต่อซื้อเขาอ้างแบบนี้นะ
อย่างมากก็โดนเรื่องโพสต์ข้อมูลอันเป็นเท็จอะไรแบบนี้
ไอ้เรื่องกักตุลสินค้าเรื่องขายเกินราคาอะไรก็ก็มันไม่มีอะอืมอ่า
เหมือนก็บอกว่าผมโพสต์ไปอย่างนั้นไม่มี เขาอ้างแบบนั้นค่ะ
จากอ้างอิงบุคคลต่างในแวดวงนักการเมือง
แวดวงตำรวจใช่ไหมที่ไปถ่ายรูปคู่เขาในงาน
กับเขาแล้วก็เอามาอ้างต่างนานาเนี่ยยังมีดาราด้วยนะฮะ
แต่ว่าดูที่ ทางการเมืองก่อน
แล้วก็ยังมีอีกคนนึงคือนายพันยศอัคระอมรพงศ์
ซึ่งเป็นเลขาธิการพักพาราดรภาพ
นะฮะ นะฮะนี่ครับก็ปรากฏ ร่วมภาพถ่ายกับในบอยด้วยนะครับ
ซึ่งตรงของนายพันยศเนี่ยนายบอยอ้างว่า
มีเลขาตัวแทนรัฐบาลจีนคู่ค้าบริษัทอารีบาบานะฮะ

และตัวแทนของตำรวจในพัทยา มาร่วมกัน
ในการพูดคุยการซื้อขายหน้ากากอนามัย
นี่ก็อ้างไปนู่นเลยนะ
ที่อ้างยังมีแวดวงดาราอีกนะครับ

คุณเล็กไอศูนย์อดีตพระเอกชื่อดัง
ปัจจุบันก็ยังมีงานในวงการบันเทิงอยู่นะครับ
นี่ฮะนายบอยก็ไปถ่ายคลิปด้วย
ในกองถ่ายละครกองหนึ่งที่พัทยานั่นแหละ
เพราะว่าในบอยเขาคนอยู่แถวพัทยาที่ชนบุรี
นี่ฮะ พี่เล็กไอศูนย์นะฮะ มีการอ้างว่าโอ้โหเป็นทีมงานเดียวกับคุณเล็กไอศูนย์
แล้วก็แบบธรรมดาราคาส่งรับแบบไม่อั้น
จะจัดส่งไปยังจีนนี่นะ

ดูคลิปนี้ก่อนที่คุณเล็กไอศูนย์เนี่ย
ปรากฏตัวอยู่ในคลิปของในบอย
ตอนนี้ผมกับพี่เล็กนะฮะแล้วก็ทีมงานนะครับจะจัดส่งไปที่ต่างประเทศนะครับนะฮะโดย สายการบินนะครับนะฮะโดยสายการบินเลยนะครับพี่เล็กเดี๋ยวช่วยพูดเรื่องของหน้ากากหน่อยว่าเรา
อย่าไปอย่าที่ผู้จะส่งเนี่ยอย่าไปขายแพงนะเพราะว่าเราเราต้องไปส่งจีนเขา
แล้วหลายประเทศเลย คือก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับ ถ้าใครมีของนะครับ เพราะว่าคนเดือดร้อนเยอะครับ อยากให้เขารู้สึกตัวเองปลอดภัยนะครับ ก็อย่าคิดราคา อ่า

คนเห็นคลิปนี้บอก นี่สงสัยพี่เล็กอะไร

ล่าสุดนะครับคุณเล็กไอศูนย์นะครับได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะครับ
หลังจากที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าไปร่วมวงธุรกิจกับในบอยด้วยนะฮะ
นายสอนสุวีเนี่ยนะครับ คุณเล็กไอศูนย์ยืนยันว่า
ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับไม่ได้ขายหน้ากากอนามัยอะไรเลย
ไม่มีขายสักชิ้นหนึ่งนะครับอ่าแต่โดยปกติแล้วเนี่ย
ก็จะมีคนที่รู้จัก เวลามาแวะหาเยี่ยมเยี่ยนตามกองถ่าย
จะถ่ายหนังถ่ายละครเนี่ยก็มักมาชอบถ่ายคลิปด้วย
แล้วก็ขอให้แบบพี่เล็กช่วยโปรโมทสินค้าให้ผมหน่อยครับ
อันนี้นายคนนี้เขาก็มาแบบนี้พี่เล็กช่วยโปรโมทสินค้าหน้ากากอนามัยให้ผมหน่อยครับ
ก็พูดไปแบบมันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงอะ
ก็ช่วยกันช่วยน้องไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้นในวันนี้
ใช่ค่ะคุณเล็กไอศูนย์เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นคลิปตั้งแต่ช่วงต้นปีคือนานมากแล้ว
ช่วงเดือนมกราคมหรืออะไรแบบนี้นะเขาให้สัมภาษณ์ล่าสุดอะนะ
บอกไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยถามว่ารู้จักไหมก็รู้จัก
เพราะว่าคนนี้เขามีร้านอาหงร้านอาหารอยู่แถวพัทยามาถึงเข้ามากองถ่ายเข้ามาเจอผม
เขาบอกให้ผมช่วยพูดอย่างนี้ให้หน่อยผมก็ผมก็พูดให้
นี่ เห็นไหมเนี่ยพี่เล็กเดี๋ยวช่วยพูดให้หน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหม
อีกคนนึงปรากฏในคลิปเหมือนกัน คือคุณพีชทองเจือ อดีตพระเอกดังครับ
ปัจจุบันก็ยังมีงานในวงการอยู่นะครับนะฮะมีคลิปของพี่พีชไหมที่
ที่ในบอยเขาไปถ่ายแล้วเห็นพี่พีชลองดูคลิปนี้ก่อน
ตัวพี่พีทนะครับก็ ดี เอ็น เอ พัด นะครับก็มากันได้นะครับนะฮะอย่าลืมนะครับหน้ากากนะครับหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า นะครับใครมี ขอราคาส่งพิเศษเลยนะครับนะฮะตอนนี้ผมกับพี่เล็กนะฮะแล้วก็ที่พี่พีทก็ให้สัมภาษณ์อยู่นะฮะ ต้องเจือนะครับ
พี่พีชทองเจือบอกถ้าใครเห็นคลิปนี้เนี่ยจะรู้เลยว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย
ก็ผมยังไม่รู้เลยเขาเป็นใครเวลามีคนมาหามาเจอผมแล้วสวัสดีผม
จะไม่ให้ผมทักไม่ให้ผมพูดได้ยังไงผมก็คุยตามปกติ
แล้วเราไปเจอพี่พีชมา เดี๋ยวฟังนะฮะ พี่คนนี้เขามาที่กองแล้วเขาก็ เขาก็มา เหมือนเหมือนไลฟ์ แล้วเขาก็บอกว่า
ที่บอกว่าเออเนี่ยทักทายคนชาวพัทยาหน่อยเราก็ไม่อยากเสียมารยาทก็ก็สวัสดีครับชาวพัทยาก็แค่นั้นแต่ถ้าดูในคลิปจริงๆเนี่ยจะเห็นว่าเรายืนอยู่เฉยๆเขาเดินมาหาเราพอเขาได้ พอเขาเราพูดกับที่กล้องปุ๊บเนี่ยเขาก็เดินออกมาแล้วเขาก็เดินไปคุยกันตรงอื่น
ซึ่งถ้าผมตีความโดยที่ไม่ได้เข้าข้างตัวเองเนี่ย
เราไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเขาแต่ว่าเออเหมือนเราอาจจะ

ใช่เป็นคนที่คนอื่นเขารู้จักเขาก็เลยเหมือนว่าให้เราทักทายแฟนของเขา
หรือคนที่กำลังดูอยู่เท่านั้นเอง
ก็คือพี่พีชยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการกักตุลเลย
ที่บ้านนี่ยังหาซื้อหน้ากากกันอยู่เลย
อันที่ใช้นี่ยังไม่ผ่านมาตรฐานเลย

น่าจะถ้าผมสะดวกก็จะลงอ่อนนุชเนี่ยแหละครับ

ก็ต้องบอกเขาเลยว่าคนนี้ชื่อนี้

ใช้มีได้ถ่ายคลิปว่าเขาได้กักตุล
หน้ากากอนามัยแบบนี้เพื่อที่จะไปขาย
แต่ในคลิปเนี่ยปรากฏว่ามีภาพของเรา

ซึ่งจะขอยืนยันว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดเลย
เกี่ยวกับธุรกิจหรือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่
แล้วก็เอ่อถ้าเป็นไปได้เนี่ย
ผมจะปรึกษาทนายว่ามีอะไรที่เราสามารถ
เรียกร้องค่าเสียหายจากสิ่งที่มันเกิดขึ้น

นายสอนสุวีผู้ระวีรัฐวัชรี

คือดูพฤติกรรมแล้วมันก็เป็นไปได้ที่ว่า
เจอใครเจออะไรยังไงก็จะไปถ่ายรูปถ่ายคลิปกับเขาไปหมด

มันก็คงจะมีทั้งคนที่รู้จักจริงรู้จักไม่จริง

ใช่ก็เจ้าตัวก็อยู่กับตำรวจแล้วนะ
แต่มีคนนึงเนี่ยอันนี้โอ้โหเขาต้องชี้แจงหนัก

พาดพิงถึงแล้วมันเป็นความเชื่อมั่นของประชาชนของรัฐบาลเองด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ถูกเปิดเผยนะครับว่านายพิตินันรักเอียดนะฮะ
ซึ่งเป็นผู้ติดตามรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
ก็คือผู้ติดตามของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผานะฮะ
ปรากฏภาพตัวเองถ่ายภาพคู่กับนายสอนสุวีผู้ระวีรัฐวัชรี
ที่ถูกเปิดเผยว่าไปกักตุลไปอมหน้ากากอนามัยเป็นล้านชิ้น
เป็นสองร้อยล้านชิ้นบางข่าวก็บอกก็มีเนี่ยนะฮะ
เพื่อจะเอาไปขายที่จีนหรือว่ารับซื้อจากคนอื่นเยอะแยะไปหมดนะครับ
นั่นหมายความว่าจะมีคนในแวดวงการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
รัฐมนตรีจะไปรู้เรื่องด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับ
วันนี้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่านะฮะได้ออกมาแถลงชี้แจงเรื่องนี้
ความจริงก็ออกเป็นเอกสารแถลงการมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
ใช่ค่ะทั้งให้สัมภาษณ์ด้วยลักษณะการแถลงแล้วก็ทางเอกสารสองอย่างสองครั้งเลย
ออกเป็นเอกสารก่อนแล้วสายสายก็แถลงข่าวนะฮะ
ร้อยเอกธรรมนัฏยืนยันนะครับว่า ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยนะฮะ
โดยนายพิตินันรักเอียดที่เป็นคณะทำงานของตัวเองเนี่ยที่เข้าไปมีชื่อมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ความจริงแล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับวงจรธุรกิจนี้นะครับก็เป็นเพียง
แค่ได้ไปเจอก็เท่านั้นเองนายพิธีนันได้ไปเจอนายสอนสุวีครั้งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านประตูน้ำนะครับ
แล้วนายพิธีนันเองก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าสนิทชิดเชื้ออะไรกับร้อยเอกธรรมนัฐ
ซึ่งพักก็มี นโยบายว่า ผู้สมัครสอสอในพื้นที่ไหนที่ได้คะแนนดีๆเนี่ย
จะสอบตกก็จะเอามาช่วยงานทางการเมืองกับรัฐมนตรี
ก็ส่งมาเป็นผู้ติดตามรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของตัวเองนะครับ
แต่เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจได้สั่งตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบการทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว
แล้วก็ตรวจสอบพฤติกรรมของนายพฤตินันด้วยนะครับ
แล้วก็จะให้นายพฤตินันนั้นไปแจ้งความเอาไว้ด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ซื้อซื้อกันซื้อกันสดๆเลยนะ กรณีของผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐ นะครับ ที่สอบตกแต่ได้คะแนนนะครับลำดับสองเนี่ยนะครับ คือเรามีนโยบาย
ที่จะดูแลคนพวกนี้ต่อเพื่อให้ดูแลนะครับพื้นที่เลือกตั้งเขตนั้นๆนะครับ นั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรัฐมนตรีต่างๆก็จะตั้งเป็นคณะทำงาน นะครับอย่างผมก็ไม่ใช่ตั้งคุณ พฤตินันท์คนเดียวนะครับ
ผมตั้งก็เกือบเกือบสามสิบกว่าคนนะครับสามสิบกว่าท่านที่เป็นสสที่สอบตกนะครับ
ดังนั้นไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องเจาะจงที่ต้องตั้งคุณพฤตินันคนเดียวนะครับ
แต่เราก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า เราก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า
บุคคลคนนี้แท้ที่จริงแล้วอยู่เบื้องหลังอะไรหรือเปล่า
คือจริงมันไม่ใช่หน้าที่ของผมนะครับในเรื่องของการกำกับดูแลเรื่องหน้ากากอนามัยนะครับ
แต่เมื่อนะครับพาดพิงมาเกี่ยวข้องกับผมในเคสนี้ผมจำเป็นต้อง นะครับจัดการให้เรียบร้อยนะครับ
ร้อยเอกธรรมนัฐก็ยังได้ตั้งข้อสังเกตโดยบอกว่าส่วนตัวไม่เชื่อว่าจะมีใครสามารถกักตุนหน้ากากกักตุนหน้ากากอนามัยได้ถึงสองร้อยล้านชิ้นจริง
น่าจะเป็นการโพสต์แบบอยากดังมากกว่าที่ไปถ่ายภาพกับคณะทำงานของตัวเองแล้วเอาไปโพสต์เนี่ยก็น่าจะแบบพวกอยากดังนะครับ
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่านายสอนสุวีเนี่ยไปตรวจสอบแล้วเคยโพสต์ข้อความโจมตีรัฐบาลมาโดยตลอดนะฮะ
รัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยก็เลยไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ว่าการโพสต์ในครั้งนี้ของนายสอนสุวีจะมีเบื้องหลังอะไรหรือไม่นะครับ
เพราะว่าไปดูข้อความต่างที่นายสอนสุวีเขาเคยโพสต์
ก็ส่วนใหญ่จะโจมตีรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ทั้งนั้น

ก็มีประโยคเด็ดนะคะที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผารัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรพูดเอาไว้

ถ้าวันหนึ่งประชาชนไม่เอาเราแล้ว

ตอนนี้ณช่วงประโยคนี้นะคะ
มือนเดิมว่าเรา เราก็มาทำงานเพื่อเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อพี่น้องประชาชน ถ้า วันหนึ่ง ประชาชนเขาไม่เอาเราแล้ว เราไม่มี
ต่อบ้านต่อเมืองแล้ว ไม่ต้องปรับนะครับผมไปทันที ผมไม่ได้

คุยกับนายกรัฐมนตรีโดยตรงหรือยังคะ ผมเรียนตั้งแต่เช้าแล้วว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง นายกมีมีสั่งอะไรมาบ้างไหมคะ ท่าน

และบุคคลที่เอาไปโพสต์เนี่ย

เสมือนเกิดสงครามที่บ้านกับบ้านกับเมืองเราทั่วโลกนะครับแล้วมาทำอย่างนี้

แล้วพอมามีเรื่องนี้จะส่งผลกระทบกับตำแหน่งรัฐมนตรี
เพราะมีข่าวว่าจะมีการปรับคอรมอไหม
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าอ๋อไม่ต้องรอถึงตอนนั้นหรอก

ก็เริ่มมีกระแสในโลกโซเชียลเหมือนกัน
คนที่ออกมาโพสต์ว่าก็ไม่เอาก็มีบ้างนะคะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะนี่คือหนึ่งในคนที่เราจะต้องมีการขยายผลเพิ่มเติมนะคะ
ใกล้ชิดกับผู้ติดตามของรัฐมนตรีช่วยท่านหนึ่ง
ก็คือร้อยเอกธรรมนัฐก็เลยออกมาชี้แจง

ที่ในบอยเขาไปโพสต์ภาพ

ก็คือทางพักพระดอนภาพเลขาธิการพัก
เราก็เลยไปหาข้อมูลมาให้นะคะว่าจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นใครอะไรยังไง

แล้วทำไมถึงไปมีภาพคู่กับในบอยสอนสุวีได้ยังไง

นายพันยศอัครอมรพงศ์เลขาธิการพักพระราดรภาพ
เป็นประธานสถาบันพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการไทยจีน
แล้วก็ร่วมชมรมสมาพันธ์นักธุรกิจน้องแข็ม
บริษัทตั้งอยู่แถวแถวหนองแขมนะคะ
อันนี้คือภาพที่ในบอยสอนสุวีโพสต์เอาไว้ว่าเป็นการถ่ายภาพคู่
มกราคมนายพันยศโพสต์ภาพมีข้อความบอกว่า
ต้องการซื้อหน้ากากอนามัยและอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อ
เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในจีน
แล้วก็มีการโพสต์ภาพการขนส่งรังขนาดใหญ่
อ้างว่าเป็นการขายหน้ากากอนามัยจำนวนมาก
กุมภาพันธ์ค่ะนายพันยศโพสต์ภาพประชุมทีม
บอกว่าทีมนักขายมาโดยไม่ได้นัดหมาย
ระบุว่าบริษัทร่วมบริจาคหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการระบาด
ของโควิดสิบเก้าไปที่ประเทศจีน
สิบสองกุมภาพันธ์นายพันยศโพสต์ภาพคู่กับนายบอยสอนสุวีนะคะนี่ค่ะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่ามิสเตอร์ลีเลขาแจ็คหมา
ประธานกรรมการบริหารอาลีบาบากรุ๊ปเข้าเยี่ยมชมอาคารไทยเฮลท์
และโครงการต้านการระบาดของไวรัสโคโรนาพร้อมจัดหาหน้ากากอนามัย
เพื่อแจกจ่ายให้กับโรงพยาบาลต่างๆในจีน สามมีนาคม
แล้วก็มีเครื่องพ่นนี่ค่ะเครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะแถวแถวเพชรเกษมหกสิบสาม คลองภาษีเจริญฝั่งเหนือ
หน้าโรงเรียนประชาบำรุงอะค่ะนี่ค่ะก็อยู่ตรงข้ามกับสถาบันพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการไทยจีน
แล้วก็เป็นบริษัทไทยเฮลท์เนี่ยค่ะจำหน่ายอุปกรณ์ทางการแพทย์
วันนี้ประตูด้านหน้าปิดนะคะปิดตลอดเลยนะคะด้านในมีรองเท้าถอดเอาไว้นะคะ
แต่ไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่าทีมข่าวก็เฝ้าอยู่ตรงนั้นแต่ยังไม่มีพนักงาน
ไม่มีใครอยู่ด้านในยังไม่เจอคนมีรถจอดอยู่เนี่ยค่ะจอดอยู่สองคัน
ก็ไปคุยกับคนแถวนั้นแทนคนแถวนั้นก็บอกว่าปกติก่อนหน้านี้ช่วงเย็น
จะมีรถหรูจำนวนมากเลยนะคะไปจอดอยู่สองฝั่งถนน
ปกติก็มีคนเดินเข้าออกที่นี่เรื่อยแต่ก็ไม่รู้ว่ามาทำอะไร
อาจจะมาคุยธุรกิจ อาจจะคุยเรื่องการเมือง
ก่อนหน้านี้เป็นสถานที่ขายน้ำเห็ดเพื่อสุขภาพ
แล้วก็เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ มีคนมาหาหาคนแพ็คสินค้า
ที่เนี่ยหาคนแพ็คสินค้าบอกว่าเดี๋ยวจะให้ค่าจ้างวันละสามร้อยบาท
แต่คนแถวนั้นบอกว่าก็ไม่รู้นะที่เขาหาคนไปแพ็คสินค้า
สินค้าอะไรแล้วก็ทำงานในลักษณะไหนยังไง
เราได้เพียงข้อมูลพยานแวดล้อมนะคะคือคนที่อยู่แถวนั้น

ก็เท่ากับว่านายพันยศตอนนี้ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงว่า
ได้นำกำลังชุดสืบสวนของตำรวจนครบาน
ก็มีหมายค้นไปแล้วนะครับแล้วก็พยายามที่จะกดกริ่งเรียกคนที่อยู่ในบ้าน
อยู่สักสิบห้านาที ก็ไม่มีใครออกมาแสดงตัวนะฮะ
ก็พยายามขอความช่วยเหลือจากร้านค้าใกล้เคียงนะครับ
เอาบันไดเหล็กจะปีนเข้าไปข้างในระหว่างกำลังจะปีนนะฮะท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ มีคนออกมาแสดงตัวแล้วทีนี้นะครับ
ตำรวจก็เลยบอกว่าให้ออกมาหน่อยเพราะว่าตำรวจมาตอนนี้เนี่ยคือ
หมายค้นแล้วนะครับ นี่ฮะ บอกให้มาเปิดประตูหน่อยนะครับ
มีหมายค้นนะฮะอันนี้มีหมายค้นนะครับขอย้ำนะฮะ
เมื่อไม่มีคนเปิดเขาก็ต้องหาบันไดจะปีนเข้าไปดูนะครับ
พอเจอผู้ชายคนนั้นบอกว่าให้ออกมามีหมายค้นมารับหมายค้นนะครับ
ผู้ชายคนนี้ก็มารับหมายค้นนะครับแล้วก็มีการถ่ายภาพเก็บไว้
แล้วก็เปิดประตูให้กับตำรวจเข้าไปตรวจสอบข้างในนี่ฮะ
แต่ว่าตำรวจไม่ได้ให้ทางสื่อมวลชนเข้าไปนะครับ ค่ะ
เดี๋ยวเราขยายผลเพิ่มเติมให้กรณีที่สืบเนื่องจากเรื่องของ
กับคนที่ถูกพาดพิงถึงหลังข่าวในพระสำนักเดี๋ยวมีอีกนะฮะ
เพราะว่าล่าสุดไปให้ปากคำกับตำรวจอยู่อยู่ที่กรุงเทพเนี่ย
แต่ว่าเพจแหม่มโพดำที่เขาเซฟแหม่มโพดำกันเนี่ยยังไม่ปลิวนะฮะ
ยังอยู่ค่ะยังโพสต์เพิ่มด้วยค่ะให้ข้อมูลเพิ่มมาอีก
ล่าสุดสักชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยเพจแหม่มโพดำบอกว่ามีแหล่งข่าว
ส่งหลักฐานว่าสอสอท่านหนึ่งเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้าหน้ากากอีกคนแล้ว
ล็อตนี้หลายล้านชิ้น มีภาพลังและคนมาขอซื้อในพักด้วย
อันนี้ไม่รู้ล่ะยังไงแล้ว แล้วบอกว่าอ้างว่าจะเอาไปบริจาค
เดี๋ยวลองตามต่อนะครับแต่ทีนี้เรื่องของหน้ากากอนามัยเนี่ยมันมีอีกส่วนหนึ่งท่านผู้ชม
มันมีหลายส่วนใช่ใช่นะคือรัฐบาลเนี่ยเขาก็พยายามชี้แจงตลอดว่า
ผลิตได้วันหนึ่งเนี่ยโรงงานในไทย วันหนึ่งก็หนึ่งล้านสองแสนกว่าชิ้น
ใช่ค่ะแล้วก็มีการจัดสรรโคต้าไปแต่ละพื้นที่
หน่วยงานบุคลากรเกี่ยวกับโรงพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์
ตรงนี้กระทรวงสาธารณสุขเอาไปเลยเจ็ดแสนชิ้นเอาไปแจกจ่ายทุกโรงพยาบาลให้ทั่วถึงนะฮะ
ส่วนที่เหลือก็จะให้หน่วยงานต่างไปให้ถึงมือประชาชนนะฮะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าจากทางรัฐบาลที่ผลิตมาอย่างถูกต้องได้มาตรฐานเนี่ย
แต่กรมอนามัยเขาไม่ได้ส่งตรงอืมอ่า
เขาก็ให้โรงงานผลิตอะไรเนี่ยก็มีวิธีการในการส่งตรงไปเลย
อนามัยเขาไม่สามารถรับมาแล้วไปส่งอะไรอย่างนี้ได้
ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับนายเทพรักษ์ สุรธานนท์ ประธานที่ปรึกษาสมาคมร้านยานะครับ
ระบุว่าหลังมีข่าวออกไปว่ามีลูกค้ามาขอซื้อหน้ากากอนามัยกับสมาชิกร้านยาของสมาคมซึ่งมีกว่า สามพัน ร้านค้า
แล้วไม่มีหน้ากากอนามัยขายจนถูกประชาชนต่อว่าเมื่อวานนี้ทางสมาคมได้ประชุมสมาชิกร้านยาและออกแถลงการผ่านสื่อสารมวลชนว่า
ไม่เคยได้รับหน้ากากอนามัยจากกรมการค้าภายในตามที่กล่าวอ้างว่าจะจัดให้วันละ สองหมื่นห้าพัน ชิ้นแต่อย่างใด
และยืนยันว่าทางสมาคมไม่มีการกักตุนแน่นอน การที่อธิบดีกรมการค้าภายในออกมาชี้แจงว่าได้จัดสรรหน้ากากอนามัยวันละ สองหมื่นห้าพัน ชิ้น
ตามที่ได้มีการตกลงกันให้กับร้านขายยาโดยตรงเป็นการแถลงข่าวแก้เกี้ยวเท่านั้นเพื่อต้องการหาแพะรับบาป
ซึ่งไม่ตรงกับความจริงขอย้ำว่าทางร้านขายยาของทางสมาคมยังไม่เคยได้รับหน้ากากอนามัยเลย
อันนี้ทางประธานที่ปรึกษาสมาคมร้านยาเขาบอกนะฮะบอกว่าทาง กรมการค้าภายใน บอกว่าจัดสรรให้แล้วนะครับ
ขณะที่นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์วัน นี้ก็ ชี้แจงเรื่อง นี้นะครับ ตัวเลขดู เหมือนว่าส่ง ไปที่
เกี่ยวกับเรื่องหน้ากากอนามัยขาดแคลนบอกว่าการจัดสรรหน้ากากอนามัยหนึ่งล้านสองแสนชิ้นต่อวันที่ผลิตได้ในบ้านเราเนี่ยไปยังภาคส่วนต่าง
มีศูนย์กระจายหน้ากากอนามัยโดยบริหารจัดการร่วมกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับกรมการค้าภายในเพื่อช่วยกันจัดสรร โดย เจ็ดแสน ชิ้นกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้รับผิดชอบระบายไปยังสถานพยาบาลทุกชนิดทุกประเภททุกหน่วยผ่านองค์การเภสัชกรรม สี่แสนสามหมื่น ชิ้น
โรงพยาบาลเอกชน หนึ่งแสนสี่หมื่น ชิ้นโรงพยาบาลสังกัดมหาวิทยาลัย หกหมื่น ชิ้นสังกัดกทม เจ็ดหมื่น ชิ้น
หน้ากากอนามัยห้าแสนชิ้นร้านทงฟ้าสามแสนชิ้นแล้วก็ร้านขายยาสองหมื่นห้าพันชิ้น
ส่วนที่สมาคมร้านขายยาบอกว่าไม่เคยได้ หน้ากากอนามัยนั้นทุกครั้งที่มีการประชุม
รัฐมนตรีพาณิชย์ยืนยันว่าตัวแทนของสมาคมมาร่วมประชุมด้วยตลอด